อย่างเช่นคู่กรณีทั้งสองฝั่งเนี่ยอย่างครูปรีชา
ค่ะ อ่าหลายคนมองว่าน่าเชื่อถือเป็นครูบาอาจารย์การพูดการจาน่าฟังมากเลยค่ะ
คือครูอยากจะพูดในลักษณะนี้แล้วกันนะว่า
คนเราอะภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยหรือวิธีการพูดเนี่ย
มนุษย์เราอะจะตัดสินคนเนี่ยนะที่คำพูดนะเนื้อหาที่เขาพูดเนี่ยแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะ อ่า เอาเหรอ
แต่เขาตัดสินที่น้ำเสียงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
แล้วก็กายภาพการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมอีก ห้าสิบห้า
ฉะนั้นเอาอย่างนี้ง่ายๆวันนี้ทุกคนดูครูเงาะเนี่ย
เห็นปากแดงฟาดปากแดงมาแบบนี้ แล้วก็เปิดไหล่นี้
ก็อาจจะมีทัศนคติแบบหนึ่ง
ถ้าวันนี้คุณเงาะลบอันนี้ออกใส่เสื้อขาวนุ่งขาวห่มขาว

นคติเหล่านี้ที่มีต่อบุคลิกภาพอะค่ะ
ฉันเคยเห็นนะคนปากแดงต้องมีนิสัยแบบนี้สิ ฉะนั้นนะคะไม่ว่าบุคลิกภาพอะไรก็ตาม มันไม่สามารถตัดสินเนื้อแท้จริง ๆ ได้ มันเป็นการตัดสินแค่วูบเดียว เออ
ฉะนั้นไม่ว่าคำว่าครู หมอ อาจารย์ ดารา แม่ชี
คนเหล่านี้ทุกคนสามารถเป็นคนดีก็ได้เลวก็ได้
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ปะอยู่ข้างหน้าค่ะ
ทีนี้เราต้องไม่ถูกหลอกด้วยคำเหล่านี้
เราต้องไม่ถูกหลอกด้วยแค่เพียงเสื้อผ้าหน้าผม

เราถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนพูดจริงหรือเท็จ
ลองฟังการให้สัมภาษณ์ของเขาซ้ำๆ
ว่าแต่ละครั้งเนี่ยเขาพูดเหมือนเดิมไหม หรือมันมันมัน อืม
มันมีข้อน่าสังเกตแบบนี้ค่ะ
อันแรกเลยคือพูดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ

กับอีกแบบหนึ่งคือเหมือนเดิมเป๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอันนี้เหมือนท่องจำมา อื
คือถ้าคนที่พูดจริงเขาจะพูดเรื่องเดิมเลยค่ะ แบบเดิมเลย
ค่ะ อ่าฉะนั้นพอวันนี้คนที่บางคนโกหกซึ่งครูเคยเจอ นะ อา อืม
เป็นพูดที่เขาเชื่อด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขาโกหกอะจริง
คือเขาโกหกขึ้นมาจากเรื่องไม่มีเรื่องเลย
ครูยังงงเฮ้ยนี่มันไม่มีเรื่องเลย
แต่เขาพูดซ้ำๆค่ะเขาพูดซ้ำๆบอกคนอื่นบอกคนอื่นซ้ำๆซ้ำๆ
จนเขาเองก็เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นความจริง
แต่ถ้าเราจะสังเกตนะคะเขาจะพูดไม่เคยเหมือนกันเลย อืม
พูดกับคนนี้อย่างหนึ่ง ลับหลังพูดอย่างหนึ่ง
อันเนี้ยจะเป็นตัวที่เราจะจะสามารถจับได้มากกว่า
ฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนไปดูแค่คำว่าชื่อ
เพราะว่าคนในวงการไหนก็ตาม
คนคนดูซื่อๆคือ ไม่ว่าคุณจะดูรวยหรือคุณจะดูจน
คุณสามารถเป็นคนดีได้ทั้งคู่และคนไม่ดีได้ทั้งคู่
อยากให้ให้ชาวบ้านลองอย่าไปเพิ่งไป เอ่อเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ
ถ้าอยากจะติดตามข่าวเรื่องนี้ฟังวิเคราะห์

แล้วเราต้องระมัดระวังกับชีวิตของเราบ้างอะไรเงี้ย
แสดงว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้กระบวนการจับเท็จเข้าเครื่องจับเท็จนี่สามารถใช้ได้ ในเท่าที่ครูได้

ความน่าสงสารเวลาแบบเอ่อให้สัมภาษณ์เนาะอาจจะมีร้องไห้มีแบบขอความเห็นใจอย่างนี้มีส่วนด้วยในการตัดสินใจของตัวเองไหมคะ
คือมันครูว่าคนดูฉลาดนะ ครูว่าคนดูเนี่ยสามารถใช้ความรู้สึกเอาง่ายๆเลยนะคะ
อย่าใช้สมองเวลาดูลองใช้ความรู้สึกค่ะนะความรู้สึกเนี่ยเอ่อมันจะเป็นตัวบอกพื้นฐานได้ก่อน
แต่ว่ากลายเป็นว่า มันตรงกันข้าม ผลลัพธ์คือคนดูเห็นแล้วไม่จริงอะมันดูไม่จริงเลยมันดูปลอมมากก็มี
หรือในขณะที่บางคนเขาเขาไม่มีที่ไปจริงๆแล้วเขาแบบจนแก่ใจแล้วเขาน้ำตาไหลร้องไห้ออกมาแล้วคนดูสงสารก็มี
ฉะนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับความรู้สึกแรกของเราที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาจริงจังเลย หรือว่าเขาทำเพื่ออะไรบางอย่างอ่ามันมี
มันมีอยู่ค่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องสังเกตจากใจเรา เหมือนเหมือนเอาง่ายๆคุณผู้ชมเวลาเราดูละคร
เวลาเราดูละครเราเห็นคนที่แบบ เล่นทำหน้าร้ายๆแบบคอยดูนะฉันอย่างนี้หรือหรือว่าเอาร้องไห้ก็ได้
ฉากร้องไห้ที่คนแบบทำไมทำกับฉันแบบนี้ เราใช้สมองเราก็จะคิดว่าเขาเล่นเก่ง ถูกไหมคะ
เออก็เขาคนนี้ร้องไห้ได้ดูเล่นเก่งแต่ถ้าเราใช้หัวใจทำไมเราไม่ร้องไห้ไปกับเขา

เลยแต่ทำไมเราร้องไห้ไปกับเขาอ่า
ฉะนั้นนะคะเราเราเนี่ยคือวิธีการแยกว่าใช้สมองดูใช้ใจดู อืม อืม มีคนคอมเมนต์ว่ากรณีลอตเตอรี่สามสามสิบล้านมันเหมือนละครเรื่องหนึ่งคุณครูเงาะมองว่าไงบ้างคะ ถ้าเกิดถามว่ากรณีลอตเตอรี่สามสิบล้านเหมือนละครเรื่องนึงเพราะว่าตอนนี้
บน ประเทศและโลกใบนี้มันคือโลกแห่งละครเลยอะ

มันทำให้เราได้มีโอกาสเห็นในหลายๆมุมหลายๆมิติ
มันไม่ใช่แค่เรื่องอย่างที่เรารู้ตอนนี้กระแสข่าวหลายเรื่องมากเลย
ทุกเรื่องมันแบบโอ้หักมุมมาก ยังไง

ควรรับสื่ออย่างมีสติเพราะเพราะ
ตอนนี้ ในชีวิตของคนเราเนี่ยเราเอาเวลา

ไปยุ่งเรื่องคนอื่น ถูกปะ คือเหมือนกับคือครูเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะเขา
บอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาใช้เวลาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พัฒนาตัวเอง

มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะเราเอาเวลาของเรา
ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยสักนิด

ใช่เราต้องรับไว้เพื่อที่เอามาดูว่า
เราจะป้องกันหรือเตรียมตัวอะไร
แล้วก็จบ แต่ไม่ใช่แบบอุ้ยเรา อืม

ฉันไหวดีแน่เลยแล้วไม่คิดเรื่องส่วนตัวชีวิตส่วนตัวไม่ดูแลอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะอืม ดีดีกว่าเนาะ
กว่าดีกว่าค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ

ก็ไม่ได้หรอก
เออ อะหนึ่ง
จับจ้ำเยอะนิดนึง เป็นโบหรือเปล่า

จริงไม่เอา จริงนะ มันไม่ใช่มันมัน คือบันเทิงมันก็เป็นมวล รวมแห่งความสุข